ว่าถ้าใครอยากจะไปดูเจ้าควายเผือกตัวเล็กนี้นะคะแนะนำว่าไปที่นี่สุโขทัยนะคะไปดูเจ้าปีใหม่ตัวนี้กันหน่อยค่ะที่ชื่อว่าเจ้าปีใหม่เพราะว่ามันเพิ่งเกิดวันที่๑มกราคมเลยค่ะแม่ควายเนี่ยมันก็ตกลูกออกมาดูซิอุ้ยน่าเอ็นดูน่ารักนะใช่ค่ะอยู่ที่วัดพลายชุมพลบ้านหางคลองหมู่ห้าตะมนต์บ้านกล้วยอ
ไว้ที่วัดนี้เลยอยู่ที่วัดนี้มาตลอดแต่ปรากฏว่าช่วงกลางดึกวันที่หนึ่งมกราคมมันตกลูกออกมาเป็นควายเพศเมียค่ะพอตกลูกมาธรรมดาแหละเนาะมันก็จะต้องคลอเคลียร์แม่ของมันแม่มันก็ห่วงลูกเหมือนกันนะก็ยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะทำความสะอาดตัวของลูกมันส่วนท่านพระครูปลัดวิมลสิทธิวัฒน์ซึ่งเป็น
ควายตัวเป็นๆเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเลี้ยงควายก็น้อยลงถูกไหมคุณคนในเมืองหรือเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นควายแล้วท่านก็เลยเลี้ยงเอาไว้ทีนี้มาพูดถึงแม่ชบาบ้าง
ชะบาแม่ของเจ้าปีใหม่นี่แหละมันตั้งท้องมาประมาณสิบ
สิบเอ็ด เดือนเนี่ยค่ะ ก็เป็นเวลาที่น่าจะเหมาะสมแล้ว
ดูแล้วว่ามันต้องตกลูกในเวลาอันรวดเร็วนี้
ทางเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่างั้นเตรียมสถานที่ให้พร้อม
นำย่านำฟางมาปูให้มันหนาให้มันเป็นฟูกอุ่น
ครับ จนกระทั่งเฝ้ารอดูได้เลิกงามยามดีนะคะ
ช่วงคืนวันที่หนึ่งมกรามันตกลูกออกมาในเวลา
นักท่องเที่ยวใครก็ตามที่ทราบข่าวนี้
ก็เลยอยากจะไปแฮปปี้เบิร์ตเดย์เจ้าปีใหม่

อย่ามอง ตาได้ไหมถ้า เธอ น่ารัก ถ้า เธอไม่

น่ารัก ค่ะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
บางคนก็เอาเวลาที่มันเกิดนั่นแหละไปเสี่ยงโชค